คู่นี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาแฟนคลับเนี่ย
สำหรับเรื่องราวความรักของคู่รัก
อย่างหนุ่มสันประชากรแล้วก็สาวต้นหอมสกุลตลา

สาวต้นหอมเขาเคยออกมาเปิดใจแล้วว่า
ขอใช้เวลาพิสูจน์ตัวเอง
และหลังจากนั้นค่ะปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
สันประชากรก็เลยออกมาประกาศชัดเลยว่ากลับมาเรียกแฟนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจ้า
ส่วนประเด็นที่หลายคนโยงข้อความที่แท็กพระรันยู
อดีตคนรักของสาวต้นหอมโพสต์เหน็บว่าเป็นการโพสต์เหน็บไปถึงทั้งคู่หรือเปล่า
หนุ่มซานบอกเลยว่าไม่ซีเรียสค่ะ
เนื่องจากว่าเลือกโฟกัสเฉพาะคนที่แคร์เท่านั้นเออ เราก็เข้าใจกันแล้วตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงที่ไปได้ดีเหมือนเดิมครับ เราใช้คำว่าแฟนได้หรือยังคะกลับมา ก็ก็ได้แล้วกันครับผมเป็นคนรักใครรักจริงอะครับก็เลยอยากอยากไม่อยากเปลี่ยนแฟนบ่อยเอางี้ดีกว่าคือเราก็อยากคบใครก็อยากคบยาวๆไปเลยมองถึงอนาคตไว้ด้วยอะไรเงี้ยครับอันนี้ผมไม่
ข่าวที่คนอื่นโยงมาถึงข่าวเราเลยผมดูแต่ข่าวของเราอย่างเดียวอะครับ
เรื่องบุคคลที่สามผมขอไม่ตอบแล้วกันนะครับผม
คือผมไม่กล้าพูดอะไรเยอะอะไรอย่างนี้ครับ